คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมัน
ด้วยมวยคู่ที่ห้าหรือมวยคู่เอกของเรากับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ต้นจากในมุมน้ำเงินกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอนางรองจากจังหวัดบุรีรำ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบหก ไฟล์ชนะ ห้าสิบห้า ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบเก้าไฟล์
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอบึงนารางนะครับ

เจ้าของฉายายอดนักสู้เมืองชาลวัน

ชกมาแล้ว หกสิบหก ไฟล์ชนะ สี่สิบเก้า ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบห้า

ต้องนับเลยครับดูครับฮุกซ้ายนี่แกรออยู่แล้วครับ
เข้าบริเวณกระโดงคางเลยครับ
ดูครับแกเลือกครับเลือกออกและสับล่างทันทีครับ
เอาละครับเพชรภาพยายามจะเบียดเข้ามาพยายามจะเอาคืนครับ

ระบาเบียดเข้ามาราชดำพยายามจะเตะซ้ายหน้าเจอขวาสวน

คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับราชันดำ
จะล็อกในครับเพชรภาตี
ดำโต้ครับ
ต้องขยันแล้วครับเบียดเข้ามาวางซ้ายหน้าสวยครับ
เจอแข้งขวาสวนเจอซ้ายหน้าอีกแล้ว
ขยับเข้ามาปักศอกซ้ายสู้
โอ้ยโอ้แม่ดึงไม่พ้นครับ เอาเลยครับแม่จังหวะดึงไม่พ้นแข้งขวาของทางด้านเพชรนภาครับ โอ้โหเป๋ไปเหมือนกันครับราชันดำ
เพชรภาเบียดแล้ววางขวาเป็นเกมที่ได้ใจของเพชรนภาแล้วครับ ยกนี้ออกมาผ่อน
ครับราชันดำ แล้วตีเลยครับโอ้จังหวะกระชากหักมาแทงซ้าย
โหนี่ครับมาแล้วครับแข้งขวา
รภาเบียดเข้ามา พยายามจะล็อกในตี

ชรภา ใจนั้นเกินร้อยจริงๆครับเด็ก
นี้จับตาดูดีๆครับแพ้ชนะไม่รู้
ต่อยสนุกตลอดดูเดือดตลอดเลยครับ
เพชรภา แม่จังหวะวงในครับ
กดแขนอยู่เลยครับ เพชรภาเบียด
เข้าหาอีก ราชันดำพยายามจะสร้าง

ล็อกในครับตี

โอ้ย เอาละครับโดนจังหวะนี้แล้วคืนไม่ได้ครับ โอ้ยจังหวะโดนฮุก

หรือเปล่าครับ ราชันดำ

แล้ววางแข้งขวาจังหวะเกี่ยวแล้วคืน โอ้จังหวะนี้ครับ ไอ คิว มวยครับ ราชันดำตั้งหลักนี่ครับเน้นเกมรับครับดักจังหวะ
สองโอ้โหแม่หมายก้านคอเลยครับ
โห เอาละครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับ
เพชรภานั้นพิสูจน์ได้รู้แล้วนะครับว่าเขายืนระยะมั่นคงแข็งแรงแข็งแกร่ง

ยังตีไม่ถนัดครับ
โอ้โหต่อยได้ใจแฟนมวยกองเชียร์จริงครับเพชรภา
วางแข้งขวาสวยขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเข่าขวา

ล็อกล่างและซอยครับหมดยกที่สองครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
นำพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับ
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับ
รายการมวยไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
พาแฟนมวยมาชมความสนุกความดุเดือดอย่างนี้ครับ
นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
โอ้โหจังหวะดึงแล้วนี่ครับ
มาแล้วเจอศอกซ้ายของเพชรภา
โอ้นี่ครับดึงแล้วไม่พ้นครับ มึนไป เลย เมาเลยครับ โอ้จังหวะดึงโอ้โหแล้วดูครับตบ
ฮุกซ้ายเติมด้วยแข้งขวาครับ แล้วทางด้านราชันดำพยายามคืนด้วย
ของราชันดำ ยัดด้วยเข่าซ้ายครับ

พยายามจะเน้นที่วงในครับเพชรภา

โอ้โหนี่ครับตั้งกำแพงสู้

เนื้อเน้นราชันดำล็อกล่าง

เอาละครับจังหวะสวนด้วยศอก
เจอแข้งแม่แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ
นี่ครับกรรมการแยกออกมาครับ
ลุกวงในแล้วทำอะไรกันไม่ชัดเจน

โอ้โหเขาซ้ายดอกนี้อันตรายจริงครับ

โอ้หนักหน่วงรุนแรงครับ

พยายามจะเบียดอีก ดูครับ

ราชันดำโอ้เจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ

ดอกแรกคืนด้วยขวาสวย
นี่ครับลูกศิษย์ของเจโสครับ
โอ้ตบด้วยฮุกซ้ายมาแล้วเติมด้วยแข้งขวา เอาละครับ

โอ้โหเอาครับในช่วงกลางยก
ครับแข้งขวาของทางด้านราชันดำ เพชรภาเกาะในตีไม่ได้ครับ เอาละครับเพชรภา
พยายามจะเล่นเกมขยับเข้ามาต่อยด้วยซ้ายแล้ว
ขวา ราชันดำพยายามจะล็อกล่าง
เอาละครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
เพชรภาขยับวางแข้งซ้ายราชันดำสวน

แทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวา

มาแล้วเจอเหลี่ยมของราชันดำ
จังหวะความเก่ายังใช้ได้อยู่ครับราชันดำ
ในช่วงปลายยกครับโอ้โหเข่าลอย

ยังมีเวลาครับยังมีเวลา

ทางด้านเพชรภายังเป็นฝ่ายเปิดเกม
เสียบด้วยเข่าซ้ายวางด้วยแข้งขวา
กดคอแทงซ้าย เอาคืนได้ครับ

เพชรภาวางแข้งขวาสวย

ล็อกล่างตี
ยับมาหมดยกสุดท้ายครับ

คู่ขี้สูสีครับสถานการณ์ต้องบอกว่า

อ่าต้องบอกว่าสู้ดีเหลือเกินครับ

แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ชนะใจคนดูแน่นอนครับ
นี่ครับจังหวะวางแข้งขวาของเพชรภา
ดูครับแล้วแทงด้วยเข่าซ้ายเจอเหลี่ยมครับหัก
เก่าเหลือเกินครับบิดนิดเดียวครับ
จะพุ่งเข้ามาแล้วหลวมครับพอหลวมนี่เจอทางด้านราชันดำครับกระชากหักทิ้งลง
ไปเอาเลยครับส่งกันไปบนเวทีครับ คุณผู้ชมครับชกกันมันแบบนี้เราไปลุ้น
กันดีกว่าว่าจะมีรางวัล fighter และรางวัล super fighter หรือไม่

ไฟเตอร์เพื่อปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละห้า
มุมแดกและมุมน้ำเงินรับไปเลย๕๐๐๐บาท
And the winner is Blue Corner ราชันดำ Fire มวยไทย คุณผู้ชมครับ

หมัดมวยก็เหมือนกล้วยปิ้งนะครับพลิก

และนี่นะครับคือความมันของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์